คุณผู้ชมครับช่วงบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมา
คนที่ขับรถอยู่บนสะพานภูมิพลหนึ่งตกอกตกใจ
รถกระบะสี่ล้อที่เป็นรถบรรทุกเนี่ยนะไปชนรถคอนเทนเนอร์
ไฟลุกท่วมทั้งคันรถติดยาวเลยไปดูภาพเหตุการณ์เลยฮะ
ดูครับไฟลุกนี่ฮะจนทำให้รถกระบาดที่โดน
ขับชนเข้าไปเรามองไม่ออกว่ายี่ห้ออะไร
มันเป็นเศษแบบเป็นซากไปแล้วอะครับ นะฮะ
เป็นกระบะบรรทุกสี่ล้อนะฮะทะเบียนอ่าเก้าห้าหนึ่งสอง
กรุงเทพไปชนท้ายกับรถคอนเทนเนอร์ครับ
ล้อบนสะพานภูมิพลหนึ่งฝั่งที่จะขึ้นไปทางพระรามสาม
แล้วก็ไฟลุกท่วมติดจากหน้ารถกระบะก่อน
แล้วก็ไหม้คอนเทนเนอร์อีกทีหนึ่งควันดำขมงโฉงเฉงแบบนี้
ปิดการจราจรหมดเลยคุณผู้ชมครับ
เพื่อให้รถดับเพลิงนั้นต้องไปฉีดน้ำฉีดโฟมสกัดเพลิงเอาไว้

รถกระบะเสียหายทั้งหมดส่วนรถคอนเทนเนอร์สิบล้อ
ถูกเพลิงไหม้ในส่วนท้ายไปนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนด้วยนะครับ

กู้ภัยเขาก็นำส่งโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์ค่ะ
ก็คือนายเสนอนำส่งโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์นะคะ
ส่วนอีกคนนึงเป็นคนขับรถตู้คอนเทนเนอร์สิบล้อ
คือจะไปที่หมู่ปู่เจ้าสมิงพราย

เขาไปเห็นรถกระบะเนี่ยขับมาเร็วมาก
แล้วด้านหน้ารถมีไฟลุกด้วย
สุดท้ายมาชนท้ายรถตู้คอนเทนเนอร์ของเขานั่นแหละค่ะ
มาจากไหนกำลังจะไปไหน อ๋อมาจากที่ไหนนะ มาจากนี่จะไปปู่เจ้า มาจากไอ้หนองแคครับ หนองแคจะไปปู่เจ้าอ่าแล้วขับขึ้นมา ขับขึ้น
แล้วตอนนั้นมีไฟไหม้หรือยัง ก็มันไหม้แล้วครับข้างหน้าเขาเขาลุกเลย อ๋อคือไหม้รถกระบะ
ก่อนที่ชนท้ายเราใช่ไหมก็เลยลุกลาม
มาถึงรถเราแล้วตอนนั้นมีมีคนมีคนเจ็บ
นี่ฮะเหตุการณ์มันก็ชุนละมุนแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
แต่ว่าสาเหตุเดี๋ยวตำรวจเขาต้องมีการเรียกตัวของคนขับรถบรรทุกไปสอบประคำอีกทีนึง
แล้วก็เดี๋ยวไปดูอาการของคนขับรถกระบะด้วย
แล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่หายบาดเจ็บแล้วนะครับ
ซึ่งล่าสุดตอนนี้ก็มีการเคลียร์พื้นผิวการจราจรและเปิดช่องทาง
คุณผู้ชมสามารถใช้เส้นทางสะพานภูมิพลสัญจรได้ตามปกติแล้วนะครับ